ปิดท้ายสีสันข่าวต่างประเทศเช้าวันนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูการรายงานสดของนักข่าวคนหนึ่ง

เขารายงานสดไปรายงานสดไปมีแมวเหมียว

เดินผ่านไปผ่านมาร้องเหมียวตลอดเวลา
นักข่าวคนนี้เขาทำยังไงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
Gonna be our new mascot, and he's been pretty vocal. He tried to take over my time. Um, and he. นี่แหละค่ะคุณผู้ชม คะ

ขณะที่กำลังรายงานสดที่รัฐมิชิแกนของสหรัฐอเมริกา

เดินไปเดินมาวนไปวนมา
เสียงร้องเหมียวแทรกเข้าตลอด

เพราะรายงานไม่ได้แล้วเสียงเหมียวมันมาตลอดนะคะ
ก็เลยอุ้มมันออกทีวีด้วยซะเลยแบบนี้

แล้วแมวเหมียวตัวนี้ไปมาจะกลายเป็นมัสคอตของช่องเลยนะ
ใช่เมื่อกี้เขาพูดไว้บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวเราจะได้มัสคอตของช่องแล้วล่ะ

เขาก็มีการประสานไปยังในอำเภอสถานสงเคราะห์สัตว์ค่ะ
ให้นำตัวเจ้าเหมียวไปฉีดวัคซีน
ก็หวังว่าจะมีคนใจบุญรับมันไปอยู่บ้านใหม่นะคะ
เพราะว่าเจ้าเหมียวตัวนี้เป็นแมวเร่ร่อน
น นะคะ น่ารัก ลักกี้
ทีวีสมใจ โปรโมตตัวเองสมใจนะจ๊ะน้องเหมียว